คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าพูดถึงสาวเชียร์เบียร์หลายคนก็อาจจะคิดว่าเออเป็นอาชีพไม่ดี
เป็นสาวทำงานกลางคืนเปลืองเนื้อเปลืองตัวหรือเปล่า
แต่ผู้หญิงคนนี้เธอไม่ได้แคร์คำดูถูกคนที่ดูถูกเธอมาแรมปี
ทนทำงานต้องการจะเอาเงินมาใช้จ่ายและส่งตัวเองเรียน
สุดท้ายเรียนจบปริญญาตรีเพราะทำสาวเชียร์เบียนี่แหละ
แล้วเก็บเงินจากติ๊บที่ลูกค้าให้แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อย
ได้เงินเก็บมาเป็นแสน เป็นแสนเธอบอกว่า นับถือใจมาก
แม้คนจะว่าเธอตำหนิเธอขอโทษนะถึงขั้นก็บอกว่าไปทำงานต่ำ
ขายตัวทำไมนะ แต่เธอบอกว่าฉันสุจริต อาชีพบริสุทธิ์อะ
ฉันแค่อาชีพขายเพราะเป็นสาวชีเบียคือขายของขายเครื่องดื่ม
แล้วเก็บเงินเก็บเงินสุดท้ายได้เงินเป็นแสนเลยนะฮะ
น้องชื่อว่าน้องกระต่ายรัตนาวดีโพสต์ภาพตัว
เองขณะทำงานอยู่เป็นสาวชีแล้วดูสิ
อันนี้คือเงินติ๊บนะที่ได้มาเก็บเลยมัดแบบนี้ได้มาสองแสนกว่าบาท
อย่าหมินเงินน้อยอย่าคอยวาสนาทำเลยลงมือทำ
เก็บเงินได้มากเท่าเขาหรือเปล่านะฮะเธอเอาภาพเธอกับภาพแบงค์ที่เก็บนับเนี่ยรวมทั้งเหรียญด้วยที่ไว้ในขวดเนี่ยเขียนเลยเขียนข้อความว่า

ตู้เย็นและมีเงินเก็บแต่กว่าจะเก็บมาได้ต้องทนคำดูถูกคน
เยอะแยะมากมายว่าทำไมทำงานต่ำแบบนี้ทำไมไม่ไปทำงานที่ดีกว่านี้
นะฮะเด็กเชียร์เบียร์เขาบอกว่าเธอเองบอกว่าเด็กเชียร์เบียร์
ฉันไม่ได้ไปฆ่าคนตายนะแล้วงานฉันก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมายด้วย
ฉันรักงานของฉันมากที่สุดเป็นงานขายของนะฮะ เป็นอะไร
คนที่ชอบติเนี่ยเป็นลูกอีช่างติเหรอ เอออิจฉาเขาหรือเปล่า
ทีมข่าวก็ไปคุยกับเธอเธอก็บอกว่าตอนที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย
เรียนอยู่ที่ราชพัฒนครราชศรีมาอยากจะหาเงินส่งตัวเอง
ก็ไปทำเป็นสาวชีเบียเพราะว่ามันหาเงินต้องการจะส่งตัวเองเรียนค่ะ
เรียนค่ากินค่าอยู่ค่าที่พักแล้วก็ช่วยเหลือทางบ้านด้วยนะฮะ
งานนี้เป็นงานสุจริตแต่มันต้องแลกกับคำดูถูกคนนะฮะ
เธอโดนพูดใส่หน้าว่าไปนั่งให้ผู้ชายเขาล้วงทำไม
บางคนก็พูดว่าเธอไปขายตรงขายตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเธอต้องกัดฟันทนคำเหล่านั้น
ทนทำงานเก็บเงินเพื่อนำไปสู่จุดหมายที่ตั้งไว้คือต้องการจะเรียนจบปริญญาตรีให้ได้
แล้วมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งแล้วสุดท้ายเธอทำได้
เรียนจบทำงานเป็นพนักงานในบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง
แล้วมีเงินเก็บจากการที่เธอเก็บติ๊บที่คนให้มาประมาณสองแสนกว่าบาท
เงินสดสดสองแสนกว่าบาท ถามว่าโพสต์ทำไม เก่งจังเลยอะ
เอามาโพสต์ต้องการจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคน

ไม่ต้องไปสนใจคำดูถูกนินทาชาวบ้านเขา

สุดท้ายเธอบอกว่าแม่เธอได้กำลังใจกลับมา
เพราะมีคนไปโพสต์ชื่นชมเธอก็เยอะเหมือนกัน
เอาเป็นกำลังใจให้กับทุกอาชีพเพราะว่าเป็นอาชีพที่สุจริตนะครับ

ไม่เป็นไร เออหาเลี้ยงแบบสัมมาอาชีวะนะไม่เห็นเป็นไรเลย นะฮะ เธอไม่ได้แต่งตัวโป๊นะก็ใส่เสื้อคอกลม ครับ